มาถึงข่าวดีของที่ทุกคนรอคอยแล้วแบบตื่นเต้นมาก

เพราะตอนนี้คือหลังจะมีข่าวคราวออกมาแบบโอ้โหแบบ
เกิ้ลใหม่จะมาหรือยังอัลบั้มใหม่จะมาหรือยัง
ตอนนี้ล่าสุดก็ขออัปเดตเขาบอกว่า
โดยกล่าวว่าได้โปรดเขย่าแครอทถ้าคุณจะ comeback ภายในเดือนสิงหาคม
นี่คือแปลมาจากภาษาอังกฤษนะคะคือภาษาไทย
แล้วก็ด้านน้องจีซูเนี่ยก็เข้ามาตอบว่า
แครอทแครอทเช็คเช็ค
ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณซิกนอลบางอย่างว่า
ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณจะมีอัลบั้มใหม่หรือซิงเกิ้ลใหม่เนี่ย
ให้ให้เขย่าแครอทนะแล้วน้องก็ตอบว่าแครอทแครอทเช็คเช็ค

ซึ่งคำตอบของน้องจีซูก็แฟนก็บอกเป็นการยืนยันว่า
การคัมแบ็คที่รอคอยอย่างยาวนานเนี่ยของแบ็คพิ้งเนี่ย

พูดตื่นเต้นนะอยากพบแล้วอยากพบ
ประมาณนี้ ถูกไหมเพราะว่าเขาทำการบ้านแล้วเพราะตอนนี้คือเหมือนความคาดหวังแล้วคนแบบมาแต่ละครั้งมันต้องบูมไงแม่เพราะว่าแต่ละคนก็น่าจะเสร็จ

ก็คืออาจจะการรวมตัวกันอีกครั้งหลังจากทุกคน
ไปทำภารกิจไปอยู่ตามแบรนด์ของที่เป็นสปอนเซอร์ต่าง

ล้านนะฮะ แต่เขาก็คือแต่สร้อยที่เนี่ยหนูไปหาข้อมูลมาสร้อยที่ขายหมดคือสร้อยไอ้ตัว

ที่มันเป็นอ่าที่น้องใช่ที่มันที่เหมือนเป็นคราบ
ถูกค่ะแต่ที่มันเป็นงูนะไม่ใช่นะถ้างูราคาแพงกว่านั้นที่เป็นมรกฏ
ที่เขาใส่นั่นคือแพงแต่ถ้าที่สร้อยที่มันเป็นแบบเป็นอย่างเนี้ย
ติดคอเนี่ย อ่าก็ สองล้านสี่ หมื่นสองเหรียญ เป็นเงิน
สองล้านสี่ผลิตมาแค่สองร้อยเส้นนะครับแต่ขายหมดแล้วเรียบร้อย
นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวรอโคบอยู่นะคะน้องลิซ่า อ่านะฮะ รอโคบอยู่นะคะกระบุ๋มมาพร้อมเลย บลิงค่ะ พร้อมเลื้อยบลิง
ผม สดกว่าไทย ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา